ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เอาละกลับมาเจอกันขอบคุณนะฮะ สด ให้เยอะ
ดีใจเหลือเกินเหมือนเพิ่งมาได้กลับมาโอ้โหอะไรเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากมีการหยุดพักไปนานทีเดียวตอนนี้เราถึงขนาดก็ต้องเปิดเพลงให้เลยนะคะคุณค่ะ
รอดแล้วสี่ครั้ง
ก็คือวันนี้ก็คือเป็นอีกครั้งหนึ่งก็คือตรวจเจ็ดเจ็ดเจ็ด

ใช่ไหมแล้วมุติเอาจริงรับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นมาก็ตรวจ

ก็เวลาตรวจมันก็ต้องเอาผู้ติดตามทุกคนตรวจหมดน่ะใช่ไหมล่ะ

ซึ่งไอ้ระบบตรวจใหม่เนี่ยเขาจะแบบเข้าห้องแล็บได้เลย
แล้วก็นอกจากเชื้อไวรัสไอโคโรนาเนี่ยใช่ไหมหรือโควิดเนี่ย
ยังสามารถตรวจได้อีกหลายแบคทีเรียว่าในร่างกายบางทีเนี่ย

ปกติที่เราไปตรวจตรวจไปสวอฟกันอะ
มันไปตรวจเฉพาะโควิดถูกต้องไหมอันนี้
ตัวนี้เขาเพิ่งได้รับการรับรองเมื่อวานี้
ว่านอกจากจะตรวจตรวจตรวจโควิดได้แล้วเนี่ย

ก็ที่ห้องแล็บเลยน้องที่ห้องแล็บเลย
อย่างนี้แพงไหมน้องมดดำ

แต่ได้ผลเลยนะชั่วโมงสองชั่วโมงนึกออกไหมครับ
แต่ถ้าทั่วไปมันก็ตกอยู่ประมาณสักพันกว่าบาทสองพัน
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถไปตรวจกันได้นะฮะ
ถ้าสมมุติคุณจะเอาเร็วเอาเร็วแล้วก็จะตรวจแบบตรวจตรวจตรวจตรวจเชื้อตัวอื่นด้วย
เพราะมันมีไข้หลายเชื้อโรคมันมีหลายบางทีเราเจ็บคอ น่ะมันก็จะเป็นอีกหลาย ๆ ตัวเห็นไหมฮะ อย่างอันนี้เหรอคะ

มันจะขึ้นหมดเลยว่าคุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า

ครั้งอันแรกมันเป็นโควิด

ตอนนี้เวลาตรวจคุณพยายามหาอะไรที่มันตรวจที่แบบว่าหลายตัวแล้วกัน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อไวรัส
หรือเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นหรือเปล่าในร่างกายเราตอนนี้
ที่แบบว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัว
พอสมควรเมื่อวานนี้ปกติพี่จะโทรศัพท์สั่งผลไม้ที่ห้วยขวาง

เมื่อวานเนี้ยพอที่ห้วยขวางบอกพี่มดไม่มีแล้วคือปิด

แม้กระทั่งวัดกุณฑีเขาบอกว่าพระเพิ่งอายุสี่

ถึงขนาดว่าเราเกิดจากท้องพ่อท้องแม่กันเนี่ย

คุณเกิดมาเราก็อายุกันขนาดนี้แล้วอะ

ชัยจะโทรมาทำไมฉันทำรายการอยู่ ฉันทำรายการข่าวใส่ไข่อยู่ โทรหาพี่ไม่ใช่เหรอ อ้าวพี่หนุ่ม มันทำไปได้ยังไงอะ ก็ฉันผลตรวจฉันออกแล้ว
เข้าใจไหมเดี๋ยวฉันจัดรายการหน่อยนะ อ้าวมดดำไปได้ยังไงอะ
หนุ่มทำไมฉันจะมาไม่ได้ล่ะ อ่าเราเธออ่าโอเคเดี๋ยวค่อยคุยนะ อืม
หนุ่มนะ อะไรนะ ฉันฉันไม่ได้ป่วยนะ หายแล้วเหรอ หายแล้วเหรอ
หนุ่ม ไม่มดดำโทรหาพี่ทำไม เอ๊ะหนุ่มนี่เราอยู่ในรายการสด
เนาะ เออเออนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันส่วนตัวเนาะ เอาเหรอ
สำลักน้ำลายเปล่า สงสัยช็อกช็อก
เมื่อกี้พูดถึงเราก็พูดถึงเรื่องที่ว่าเชื้อไวรัส

อินเดียซึ่งวันนี้เขาก็ออกยอมมายอมรับแล้วว่ามีจริง

รู้สึกจะมาคนกลับมาจากปากีสถาน
เขายังเชื่อว่าเอาอยู่
เพราะอะไรวันนี้ถ้าสมมุติเราดูจริงเนี่ย
ทำไมคนเริ่มมาหันมาสนใจว่าเชื้ออินเดียน่ากลัว

ถูกต้องวันนี้นะคะยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่
อยู่ที่๑๖๓๐รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมก็อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันห้า ราย
หายป่วยแล้วห้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปดรายค่ะ
แล้วก็อยู่ในระหว่างการรักษาตัวอีก สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ ยี่สิบสอง ราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะ
ทางด้านแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค

มีรายงานพบหญิงไทยอายุสี่สิบสองปี
ตั้งคันยี่สิบห้าสัปดาห์ค่ะคนนี้นะคะ

แล้วก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
พร้อมกับลูกชายสามคนค่ะ
เมื่อมาถึงประเทศไทยก็มีการแยกกักตัว
ส่วนลูกชายอีกสองคนเนี่ยกักไว้อีกห้องนึงค่ะ
แล้วก็ตรวจหาเชื้อพบว่า
แม่กับลูกวัยสี่ขวบติดเชื้อ
ส่วนลูกอีกสองคนไม่ติดเชื้อ

ถึงเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยนะคะบอกพบว่า
กับลูกชายวัยสี่ขวบติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
ซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
แล้วก็เริ่มมีการแพร่ขยายไปยังหลายประเทศ
เริ่มจากอินเดียมาแล้วก็บริเวณใกล้เคียงอย่างปากีสถาน
กระทรวงสาธารณสุขก็เลยเป็นห่วงเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับเชื้อกลายพันธุ์นะคะ
มีการกำชับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมควบคุมโรคเลยนะคะ

ต้องเฝ้าระวังเรื่องของโควิดที่กลายพันธุ์สายพันธุ์นี้ด้วยนะคะ
ส่วนทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็มีการชะลอการแบบว่าออกเอกสารเดินทางให้กับชาวต่างชาติ
เดินทางมาจากอินเดียตั้งแต่พฤษภาคมแล้ว
แล้วก็ชะลอการออกเอกสารให้กับชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียเพิ่มเติม
หรือไม่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณานั่นเองนะคะ
ดังนั้นจึงไม่มีชาวอินเดียหรือชาวต่างชาติจากอินเดียที่เดินทางเข้าประเทศไทย
มีแต่การนำคนไทยในอินเดียกลับมาบ้าน
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วถ้าเราดูเนี่ยจะมีโอกาสเห็นว่า
จะมีรับทางสถานทูตของไทยที่ประจำอยู่ที่กรุงเดลี
กลับมาที่เมืองไทยแล้วบางส่วนนะคะ
ในขณะเดียวกันทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตร เหมาจุธา
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกร
ก็บอกว่าไตรมาสที่๓ถึงสี่เนี่ยค่ะ

เพราะอิสราเอลเขาฉีดไฟเซอร์ไปทั้งประเทศแล้ว
ยังเจอประชาชนติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียจำนวนสี่ราย
หลังจากฉีดครบแล้วสองเข็มด้วยซ้ำ
ก็สร้างความวิตกกังวลให้กับทางรัฐบาลเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่าทางการอิสราเอลเนี่ยเขาคาดหวังว่า
ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
น่าจะมีภูมิต้านทานหมู่แล้วด้วยซ้ำ
น่าจะดำเนินการทุกอย่างได้ตามปกติ
ทั้งเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็การท่องเที่ยว
โดยการแถลงดังกล่าวในวันเดียวกับที่ผู้บริหาร

กล่าวถึงความมั่นใจบอกว่าวัคซีนของไฟเซอร์
จะสามารถป้องกันไวรัสกายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียได้
เพียงแต่รอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อน
ทั้งนี้เนี่ยห่างกันไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ทางการอิสราเอลก็รายงานบอกว่าวัคซีนที่ฉีด
ให้สี่คนนั้นติดเชื้อสายพันธุอินเดียไปแล้ว

บอกว่าทางการเวียดนามก็ตรวจพบสายพันธุอินเดียแล้วเช่นกัน
ดังนั้นประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่

เพราะถึงแม้ว่าเราจะมีการเร่งฉีดวัคซีน
จนครบถึงสิ้นปีนี้แล้วเนี่ยนะคะ
แต่ถ้ามีไวรัสกลายพันธุ์ที่วัคซีนเอาไม่อยู่
ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาต่อไป อืม

โอ้โหจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะมาก
มีฉีดแล้วเอาไม่อยู่ด้วยเหรอ?
ซึ่งวันนี้ทางประเทศไทยของเรา
วันนี้โฆษกระทรวงการต่างประเทศ

เรากำลังกลัวสายพันธุ์อินเดียมากที่สุดตอนนี้

จะมีการระงับคนต่างชาติจากสามประเทศ

เพราะฉะนั้นชาวภูเก็ตคุณจะได้ฉีดวัคซีนกันก่อน

สามประเทศเนี่ยอาจจะต้องระงับอะระงับการการเดินทางเข้ามา
เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายพอสมควร

ห้ามชาติสามประเทศเนี่ย เข้าไทยเลย

ซึ่งวันนี้นะครับเขามีการที่ประชุมกันเลย
เพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้เราได้พบ

เพราะฉะนั้นวันนี้กระทรวงการต่างประเทศ

ที่พบเชื้อกลายพันธุ์ที่พบครั้งแรกที่อินเดีย

เขาบอกว่าจะออกระงับหนึ่ง

เพราะฉะนั้นสามประเทศนี้

เพราะว่ามันถือเป็นมาตรการชั่วคราวที่ต้องระวังเชื้อกลายพันธ

แล้วก็มาตรการสำหรับชาวต่างชาติ

แต่คราวนี้คำถามที่เมื่อกี้เขาถามว่าสามประเทศที่ห้าม
เอ้าแล้วถ้าเกิดคนไทยไปทำมาหากินอยู่ที่นั่นล่ะ
จะทำยังไงคนไทยมาได้
มาได้เดี๋ยวก็จะมีพวกไฟล์อะไรคนไทยกลับมาได้
แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับ
เขาบอกทั้งนี้ทั้งคนไทยทั้งสามประเทศยังสามารถเดินทางกลับบ้านละ
กลับบ้านคือกลับประเทศไทยของเราได้นะฮะ
คือในอินเดียเองเนี่ยเฉพาะตัวสายพันธุ์อินเดีย
ที่เขามีการกลายพันธุ์จากสายพันธุ์อินเดียเอง
ในประเทศเขาเนี่ยสามสิบกว่าสายพันธุ์เลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะกระจายแบบจากสายพันธุ์อินเดีย

ซึ่งวันนี้ข่าวนี้ที่คนจับตามอง
เนื่องจากหมออย่างที่เมย์เมื่อกี้บอก
มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อ

เขาอยู่ที่อเมริกา
เขาเป็นคุณหมออยู่ที่อเมริกาคุณคิดว่าต้องเก่งไหมล่ะ

ปรากฏว่าโอเคเขาก็ฉีดไฟเซอร์มาแล้ว
ครบสองโดสคือสองเข็มแล้วฉีดมาครบเสร็จหมดแล้วนะ
เขาก็บอกเอาละรู้สึกพ่อแม่อยากจะกลับไปหาพ่อหาแม่ที่อินเดีย
เขาเนี่ยก็เลยเดินทางกลับมาหาพ่อหาแม่เขา

ปรากฏหมอที่ฉีดไฟเซอร์มาแล้วสองเข็มเนี่ยนะ
ตายเพราะเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียฮะ

ถูกเขาบอกว่าเขาก็อเมริกาเนี่ย

เขาได้รับไฟเซอร์มาสองเข็มแล้วด้วย
แต่ก็ตายที่อินเดียเพราะไปเยี่ยมพ่อตา
เขาบอกว่าแม้ว่าจะได้รับวัคซีนป้องกันโควิดของไฟเซอร์นะ

ไปแล้วเพราะฉะนั้นของไฟเซอร์เนี่ยนะครับ
แต่ก็เรียกได้ว่ามันเอาไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตอะ
มันเป็นแค่การป้องกันในส่วนหนึ่ง

แล้วเชื้อที่เป็นมันจะได้ไม่รุนแรง

แต่อันนี้อาจจะแบบรุนแรงมาก

เขาก็บอกว่าบางทีการฉีดไฟเซอร์
มันอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าคือตัวกลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มที่ทำการหาข้อมูลเนี่ย
บางทีมันไม่ได้ฉีดเอเชียทั้งหมด
คือฉีดเฉพาะยุโรปกับฝั่งยูเอสอย่างนี้

คือมันกำลังแบบว่าคือยังไม่มีผลที่ออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแม่
เอาจริงนะของไทยของเราอะ

แป๊บหนึ่ง วันนี้ไปตรวจสุขภาพ
ไปตรวจไตตามวงรอบใช่ไหม

ตอนนี้ต้องแบบเต็มที่เลยอย่างนี้
เราก็โอเค ต้องลองดู

ซึ่งวันนี้นนทบุรีเนี่ยยังวิกฤตนะฮะ
เพราะนนทบุรีของเราปลาไป๑หกสิบห้าถูกต้องไหมรถเมย์วันนี้

ถ้าสมมุติดูภาพรวมแล้ว หนึ่งพันหกร้อย กว่า
ก็เบาลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ตีไปแบบ สองพัน กว่า

หมอยอดคนตายเขาบอกไม่ต้องห่วง
เพราะยอดคนตายเนี่ยถ้าสมมุติมีคนติดเยอะเนี่ย

ถ้าสองอาทิตย์นี้มันยังไม่เหลือหลักร้อยอะ

ประมาณสักพันสองพันพันกว่าสองพันอย่างนี้

ถ้าอีกสองอาทิตย์เนี่ยเราดูตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไป

แต่ถ้าสมมุติมันเริ่มมีแนวโน้ม

ตอนนี้กราฟเนี่ยมันกำลังอยู่ช่วงขึ้นขาขึ้น

แต่จริงอยากรู้จำนวนของที่เวลาเขาตรวจเชื้อเหมือนกันเนอะในแต่ละวัน
ว่าเขาสามารถที่จะตรวจได้เท่าไหร่ตรวจได้เท่าไหร่มันจะได้รู้ปริมาณการเทียบได้เลยไง
ใช่เพราะอย่างนั้นเราก็จะเห็นเลขปริมาณเท่านี้
แต่ถ้าสมมุติเรามีการตรวจได้มากกว่านี้ตัวเลขเราจะเยอะขึ้นหรือเปล่า

ซึ่งเมื่อวานฉันฉันก็แบบว่าปลาวานฉันก็ไม่รู้
จะโทรสั่งดอกไม้ผลไม้ไหว้พระอะไรวันอาทิตย์
พี่ขาตอนนี้ทุกหนูทุกคนอยู่ในห้องหมดเลย
เพราะคุณยายหนูที่ขายพวงมาลัยติดโควิด

พวกหนูก็คือเขาก็ให้อยู่ในแฟลตก่อนรอเตียงว่าง

เอาแล้วไม่มีประกันอะไรเลยเหรอบอกไม่มี
นางก็ว่าอย่างนี้แล้วก็ถามว่าแล้วไง
หนูก็ยังไม่รู้เพราะว่าเขากำหนดตรวจสามร้อยคน
สมมุติวันนี้เขากำหนดว่าตลาดห้วยขวางสามร้อยคน
หมดจากปุ๊บอะคนที่เราไม่ได้ตรวจ ต้องรอวันอื่นอีก
แต่วันนี้รู้สึกเขาก็จะสุ่มตรวจอีก

ก็ต้องดูอีกว่ายอดมันขึ้นที่เท่าไหร่
เพราะว่าตรวจเยอะมันก็ไม่มีที่จะรองรับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็บอกอาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
แต่ตรวจช้ามันก็กลายเป็นปัญหาว่าบางคนอาการก็คือหนัก
บางทีเชื้อลงปอดไปจนปอดมีปัญหาอีก ผู้ช่วยฉัน

ลงปอดลงแล้วเหรอ

ขนาดอยู่ในการรักษาของคุณหมอแล้วเชื้อก็ยังรุนแรงอยู่ดี
ฉันถึงบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นกระเทยทุกคนจะต้องมีประกัน

เป็นกะเทยอย่างแรกนี่จะนอกจากจะมีอะไรทุกอย่างกระเทยต้องมีประกันนะ
พี่มดนอกจากเฉพาะเฉพาะแบบว่าบุคคลเพศอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้บอกเลยว่าคนแห่ทำประกันเยอะมากเลยค่ะ
แต่เวลาทำประกันก็ระวังโดนประกันหลอก

มันไม่ใช่แบบเมอย่างมะอย่างเงี้ยทำประกันไปปีนึงแล้วอีกอีกไม่อีกปีนึงไปเจอมะอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ออกนะ
เขาถือว่าตามสัญญาคุณจะต้องกี่ปีกี่ปีอย่างนี้

คุณจะต้องจะต้องดูพอสมควรหรืออะเหมือนวันนี้คุณไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่เขาตกตกใจกันเห็นไหม
รักษาพยาบาลมาเกือบล้านนั่นน่ะ

ถ้าคุณไปนอนห้องห้องแพงเขาก็คิดปกตินะไม่ใช่รัฐบาลออกนะฮะทำความเข้าใจสมัยก่อน
ใช่แต่อันนั้นเขาอาจจะมุมที่พี่มดเล่าเรื่องของครอบครัวนี้จริงเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมทางโรงพยาบาลไม่ได้มีการแจ้ง
ว่าจะมีค่าอะไรเท่าไหร่บ้างจนแบบว่าคนที่เป็นตัวญาติของคนไข้เองต้องมานั่งถามว่าแบบมีอะไรเท่าไหร่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่แน่นอนวันนี้มันเป็นที่เรื่องพูดถึงกันเยอะเหลือเกินเราเห็นไหมฮะดาราหลายๆคนลงปอดนะเด็กวัยรุ่นหลายๆคนตอนนี้ลงปอด
ไม่ใช่แต่เฉพาะผู้สูงอายุนะ
คราวนี้คนตายวัยรุ่นเยอะลองดูดีลองดูดี
มันก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงมาก
หลังจากเฟซบุ๊กดราม่าแอดดิก
เขาได้นำภาพเอ็กซาเรย์ปอดของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
จากในแพทย์ท่านหนึ่งมาเปิดเผยฮะ

เขาระบุว่าตอนนี้อยากให้ประชาชนได้เห็นสถานการณ์คนไข้แบบที่หมอเห็น
โควิดสิบเก้ารอบนี้มันโหดแบบน่าสะพรึงฮะ
คนไข้อาการเปลี่ยนแปลงไวมาก
เพราะเพิ่งมาจากโรงพยาบาลหลังแสดงอาการแค่วันเดียวนะฮะ
แต่ผลเอ็กซาเรย์ปอดออกมาเขละมาก
อาการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
บางคนวันนี้รู้ผลวันต่อมาเสียชีวิต
เห็นไหมทุกวันบางคนเห็นไหมครอบครัวเข้าไปไหมเข้าไปดีก็

อย่างพระที่มรณภาพที่เราที่พี่มดพูดอะ
คือเข้าตอนบ่ายสามตอนกลางคืนวันนั้น

ซึ่งในฐานะหมอโรคติดเชื้อวัคซีนซีโนแวคพอใช้ได้ครับ

ฉีดวัคซีนแก้ไข้มันยังมีป่วยเลย
ใช่ถูกป่ะไข้มันยังขึ้นเลยถูกไหม

โดยเฉพาะวัคซีนอันนี้มาวัคซีนฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นในฐานะหมอโรคติดเชื้อหมอก็พูดอย่างนี้ครับ

สถานการณ์แบบนี้มันใช้ลดอัตราการตายได้ฮะ
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเสี่ยงเสียชีวิตมากเนี่ย
ไปฉีดก่อนเลยเขาบอกให้ไปฉีดก่อนเลย
อย่างน้อยเนี่ยจะได้ไม่ตายมีตัวอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าวัคซีนในที่สุดแล้ว

เราก็ต้องกลับมารีวัคซีนรีวัคซีนรีวัคซีนใหม่
ดีไม่ดีหกเดือนหน้าเราก็ต้องฉีดใหม่

เพราะเท่าที่เช็คมาเนี่ยตามโรงพยาบาลเอกชนฉันไปลงทะเบียนกับเขาเนี่ย

ฉันมียอดคุณไม่ให้ดูไหนฮะยอดคุณหมอหมอพร้อมที่คนลงทะเบียนกันเขา
บอกน้อยนี่วันนี้น้อย

ซึ่งวันนี้ขนาดตัวนี้ไปลงทะเบียนลงทะเบียนออนไลน์อะ
ตัวเองก็ลงกับโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยดูดิก็ยังน้อยอยู่เนอะ
อันนี้คือยอดดูสิคนยังไม่ค่อยกล้าลงทะเบียนเท่าไหร่
แต่คุณแม่ดูสิอันดับหนึ่งเนี่ยกรุงเทพมหานครห้าแสนหนึ่งหมื่น

แม่ดูลำปางแม่ บ้านหนู เอง สองแสนสอง ลำปาง ก็เยอะ สองแสนกว่าแสดงว่า เขามีการ ประชาสัมพันธ์ให้ให้ คนใน จังหวัด เนาะอืม แม่เธอจะ ฉีดไหมเออ อุ้ยแม่ฮ่องสอนแค่พันกว่าใช่คือต้องคือนึกออกไหมแม่อะที่อื่นอะอย่าง

อย่างนนทบุรีอย่างเชียงใหม่ที่เขาติดเยอะแค่หลักหมื่น

เชิงเซามีคนไปลงทะเบียนอยู่เก้าพันกว่า
หรือว่าในจังหวัดลำปางเขามีการประชาสัมพันธ์
คนลำปางน่ะเป็นคนค่อนข้างที่

ขนาดแม่หนูอสมอสมนะ

แต่ชัยนาธก็มาลงน้อยมากนะดูสิ

เขาบอกว่ายอดวัคซีนน้อยตอนนี้นะครับ

เพราะสองกลุ่มแรกเองอืมสองแสนสอง

ไปไม่กี่วันปอดมันติดเชื้อ

คลิปที่นครสัมภาษณ์กับคุณหนุ่มกัญชัยได้ไหมล่ะ

ก็ไม่เป็นอะไรสักพักหนึ่งซุดลง
ซึ่งในการฉีดวัคซีนนั้นหากติดเชื้อแล้ว

อันนี้ขอพูดอย่างเป็นทางการแล้วกันว่า

สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยได้คือช่วยลดความรุนแรงของการติดเชื้อ
หากมีโอกาสจองวัคซีนได้

อย่างพวกเรามีใครพอมีเงินก็เสียแบบจ่ายเงิน
แต่ก็รู้สึกอย่างพี่จองที่โรงพยาบาลพระรามเก้าพี่จะได้ฉีดที่ก็ตุลาคม

คือตอนนี้สิ่งที่พวกเรารอคือรอของดีที่สุด

จริงมีอยู่โรงพยาบาลหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาลเอกชน
เห็นเขาออกมาชี้แจงว่าแบบอย่างสมมุติว่า
เขามีการทำแบบสอบถามสำหรับแบบว่า
แล้วสุดท้ายเขาก็ออกมาบอกว่าแบบตอนนี้เขายกเลิกการไอ้นี่ของโรงพยาบาล ยกเลิกหมดเลย
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัคซีนจะมาเมื่อไหร่
ดังนั้นเขาก็ไม่ได้อยากให้ประชาชนมานั่งรอคอยว่า
วัคซีนอันนั้นจะมาที่โรงพยาบาลเขาเมื่อไหร่

ตุลาถ้าสมมุติ ไม่ผัดเหรอคะ ของแม่ผัด
ห้า มิถุนายนนี้เพราะว่าพี่ผัดเป็นกลุ่มเสี่ยง

สรุปว่าถ้าพวกมีโรคประจำตัวต้องแอดมิดค่ะ
เพราะของพี่ผัดมีโรคประจำตัวหลายอย่างด้วยใช่ไหมคะ

หมอบอกว่าถ้าเกิดต้องฉีดจริงเนี่ยต้องต้องระงับยาพวกอย่างนี้
เพราะเกี่ยวกับขยายหลอดเลือดอะไรหดหลอดเลือดอะไรอย่างนี้

จริงแล้วที่ตอนนี้ไอ้ล็อตใหญ่ล็อตใหญ่ที่ลงทะเบียนฉีดกันเนี่ย

ว่าแอสตราเนี่ยเขาจะฉีดแอสตราให้กับคนที่สูงอายุ

คุณจะได้ฉีดแอสตราถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งวันนี้คือ
ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยฉีดแอสต้าฉีดไปเถอะเพราะว่ามัน
เขาบอกว่าแอสต้าเนี่ยเหมาะกับผู้ใหญ่พวกผู้สูงอายุ

อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะแบบว่า
เหมือนกับยุ่งแต่กับโควิดแล้วลืมบางเรื่อง
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีการทำฟันปลอมอะ

ปลอม เข้าใจไหมฟันปลอมปลอม
ใช้แบบว่าวัสดุที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้หรอคะ
เล่าให้ฟังค่ะที่มีเฟซบุ๊กนะคะ
ชื่อพระเด็จภูลวิทยากิจนะคะ
ซึ่งเป็นทันตแพทย์ที่คลินิกฟันสวยที่แก่งคอยสระบุรีค่ะ
ก็โพสต์เรื่องราวอุทาหรณ์นะคะในช่วงโควิด สิบเก้า ว่า
มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยเข้ามาหานะบอกว่าโอ้
ท่านบอกว่าท่านปวดฟันมากอะนะคะแล้วก็ช่วยดูให้หน่อย
พอเอ็กซเรย์ฟันเนี่ยก็พบไอ้ตรงตอฟันเนี่ย
โอ้โหมีฟันสิบซี่นะก็เลยต้องเอาออกนะ
เจอแบบนี้เนี่ยนะคะก็เป็นงานยากแน่นอน
แต่ว่าก็ผ่าตัดสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ
แล้วก็มีปัจจัยเท่าไหร่ถามถามท่านนะเนอะถามพระ
พระก็บอกว่ามีสามร้อยบาทเท่านั้นเอง
ทีนี้ผ่าปกติผ่าสิบซี่มันไม่สามร้อยอยู่แล้วนะ ค่ะ
แต่ทางทางคุณหมอเนี่ยก็บอกไม่เป็นไรสามร้อยก็ไม่เป็นไรรับได้อยู่นะคะ
ทีนี้หลังจากที่นั้นก็ให้กินยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดนะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะให้ท่านเนี่ยมาตัดไหม
ว่าอย่างนี้นะคะสำหรับสาเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะว่านี่เลยค่ะฟันปลอมเถื่อนไม่ได้มาตรฐานนะคะ
มันเลยทำให้ติดแน่นนะกับรากฟันเก่านึกออกไหมมันไปติด
มันไปติดกับรากฟันเก่าแบบแน่นอะมันไม่ออกอะนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้พระคุณเจ้าเนี่ยมีอาการปวดฟัน
เขาก็เลยเตือนมาว่าเนี่ยให้ระวังด้วย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไปทำฟันแล้วได้ของปลอม
ดังนั้นต้องไปหาคลินิกหรือว่าโรงพยาบาล
ที่ทำฟันแบบถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าฟันโรคฟันหรือเกี่ยวกับในปากหรือปริทนอะไรพวกนี้

มันไม่รุนแรงแต่เอาจริงถ้ามันติดเชื้อเนี่ยมันรุนแรงนะคะ

รุนแรงเลยเพราะฉะนั้นก็ ผู้ใหญ่เนอะ
ดูแลญาติผู้ใหญ่เวลาไปทำเนี่ยอันตราย
เพราะจริงสมัยก่อนจะมีแบบว่าทำฟันปลอมตามตลาดนัด

มีทำรีเทนเนอร์ทำที่ดัดฟันอะไรอย่างนี้
ดัดฟันตามตลาดนัดไงเพราะใส่เหล็กดัดฟันแล้วมันดูเซ็กซี่และน่ารักนะ
สมัยก่อนตอนนั้นเด็กวัยรุ่น
ใช่ไงฉันเห็นใจก็โอ้ตายฟัน

ที่แล็บนี่ก็คนเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่าตามโรงพยาบาลเขาก็
จะส่งมาแล็บเนี้ยแหละ คือโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้อย่างบางที่รามคำแหงอะค่ะรถเมย์มีโอกาสได้
ไปตรวจมาเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยความที่แบบอันนี้เดี๋ยวนี้เขาจะมีการลงทะเบียนเป็นวันวันวันหนึ่งเขาอาจจะมีจำนวนผู้ป่วยที่ต้องลงทะเบียน

จะเข้าไปตรวจเลยอย่างเงี้ย ต้องมีลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าข้ามวันเลย ไม่ได้ ใช่ค่ะแจ้งชื่อแจ้งคือแบบต้องแสดงตัวตนก่อน ใช่เขามีการจำกัดจำนวน

คนล้นอาจจะตรวจได้ไม่ทันอาจจะต้องกระจายไปอย่างที่อื่นด้วยอะไรอย่างนี้
ขอให้คุณผู้ชมรอดขอให้คุณผู้ชมปลอดภัยนะคะ
ให้เราศึกษาให้มันดีเพราะอีกหน่อยเมื่อก่อนเราเคยเรียนดูหนังดูละครดูอะไรอย่างนี้
เวลาเขารบกันเขาจะใช้อาวุธสงครามถูกต้องไหม เขาจะใช้ยิงขี ปนาวุธหรืออะไร ค่ะ เออพูดแล้ว
คุณรู้ไหมฮะณวันนี้เขามีการเจอเอกสารเอกสารหนึ่งอะไรอะเขาก็บอกว่าหลังจากเนี้ยสงครามโลก
วันนี้เขาก็บอกว่าผู้อำนวยการสถาบันนโยบายยุทธศาสตร์แห่งออสเตรเลียเนี่ย
เขาบอกเอกสารนี้เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดที่สุดแล้วว่า
ผมคิดว่าเขาทางทางออสเตรเลียเขาบอกเลยนะว่า

ชัดเจนว่าอีกหน่อยนักวิทยาศาสตร์ อืม

สงครามโลกถ้ามันจะเกิดหรือสงครามอะไรระหว่างประเทศ

มันไม่ใช่มีระเบิดอุ้ยเผาไม้ยิง ระเบิดไม่มีแล้ว

บอกว่าเขาก็จะใช้ไอ้พวกเนี้ย
ไวรัสสายพันธุ์ต่างว่าโคโรนาไวรัส

อันนี้เป็นเรื่องที่เขา คาดการณ์ไว้ ไม่ใช่รอบนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันกับกับอันนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นเรื่องที่เขา มาแล้วนะครับ
เมืองไทยอะมนุษย์ทิพย์เยอะเก่งเท่านั้นแหละ

กลับมาวันแรกเขาบอกมิติใหม่แห่งการขายลอตเตอรี่
เดี๋ยวนี้ขายธรรมดามันยากไปนิดนึง
บางทีซื้อยากเงียบเลยนะ
ต้องหาวิธีแล้วก็มีเทคนิคในการขายนิดนึง
วิ่งหาโคต้าลอตเตอรี่ฉันพูดตั้งแต่ปีแล้ว
คอยดูนะคนที่ได้โคต้าลอตเตอรี่ไปบางทีจะเป็นทุกขลาบเอานะ

แบบก็ทุกแผงเหลือหมดอะ
ทุกคนต้องแบบเน้นหาแบบเทคนิคการขายแบบใหม่มาเสนอแม่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราพาไป
ใหม่แห่งการขายลอตเตอรี่เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ จ้ะ ขาย ท็อปคัน

แม่ทุกวันนี้ทุกคนเห็นไหมบางวันบางล่าสุดเอานกนกนกนกมาจิบ
มาหยิบลอตเตอรี่ล่าสุดฉันเห็นลูกเจี๊ยบ
ใช่ลูกเจี๊ยบก็มาสิบสี่วันอยู่บ้าน
พี่ผัดเอากระดาษเขียนตัวเลขแล้วให้แมวเลือก เอาแมว
วันดีคืนดีเอาวัวเอาควายมาเอามากินด้วยนะฮะจริง
มันเป็นมิติใหม่ของการขายลอตเตอรี่ซึ่งวันนี้บางคนโอ้โหมีรถแรกแจกแถมด้วย
ถูกป่ะบางทีแบบเอาไฟ แอล อี ดี เล่นแล้วแบบอยู่ที่ว่า แอล อี ดี ไปหลุดตรงไหน
เขาอยู่ตรงนั้นก็มีฉันเห็นเออแปลกดีเหมือนกันเนาะ
ซึ่งแต่วันนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกแชร์กันอย่างมาก
หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์รูปภาพเพื่อนคนสนิท
ที่เต็มไปด้วยแป้งนี่ แป้งฝุ่น นี่ไง
ตามร่างกายแล้วก็มีการเขียนตัวเลขต่างต่าง หกสองสี่เก้าศูนย์สองหก
พร้อมกับระบุข้อความมิติใหม่สำหรับท่าน
ที่ยังไม่มีเลขในดวงใจวันนี้ทางร้านมีกุมารให้ท่านได้ถูด้วย
อยากถูถูเข้าไป เพราะทาแป้งไว้ให้คุณแล้วถูเข้าไปนะฮะ
มีกุมารเนี่ยมาให้คุณถูหาเลขเชิญจ้าเชิญจ้าแม่จ๋าแม่จ๋า
นะฮะแชร์ได้นะครับล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ย
ติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊กนะฮะทราบว่าเป็นคุณธนชัยชูสงฆ์
เป็นเจ้าของร้านสนิมวินเทจนะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟอะเนาะ
ขายร้านกาแฟขายกาแฟเล็กเล็กอะหน้าร้านเนี่ยตั้งแผงขายลอตเตอรี่อยู่ที่
จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะส่วนคนที่ทาแป้งสีขาวเป็นกุมารทองเห็นไหมนี่นี่นี่นี่นี่
คือนัทธพลบุญเรืองทั้งคู่ก็เปิดเผยอย่างนี้

ส่วนที่ลงทุนแต่งตัวคล้ายกับกุมารทอง

มันเป็นกลยุทธ์ที่จะสร้างจุดขายในยุคที่
โควิดสิบเก้ากำลังแพร่ระบาดระลอกสามเนี่ยนะฮะ
ซึ่งถ้าเลขเด็ดที่กุมารทองให้ถูก
งวดหน้าลูกค้าก็คงมากันแบบแน่น

เขาคิดว่าอย่างน้อยมันจะต้องมีลูกค้าแห่มาบ้าง
แต่ถ้าไม่มีคนถูกกุมารทองก็หลบไปก่อน
เขาบอกว่าถ้าสมมุติไม่มีใครมาซื้อของเขาแล้วไม่มีถูก

ค่อยออกมาใหม่ โถ กุมารไม่ใส่แมส
คนเรามันจะต้องมันจะต้องแบบว่าแก้เครียดอะจริง
ก็ต้องหาวิธีบางทีอยู่นิ่งมันไม่ได้กระเตื้องขึ้น

เขาบอกลอตเตอรี่เวลาลงทุนงวดหนึ่งมันลงทุนเป็นแสนนะ
ต่องวดเนี่ยบางคนลงทุนมาปุ๊บ
แล้วมันเหลืออย่างช่วงนี้คนออกจากบ้านไม่ได้อะมันเหลือติดมืออะ
ถ้ามันถูกก็ถือว่าโชคไปถูกต้องไหม

อืม
ขอให้ถูกทุกคน อยากให้รวยกันทุกคน
ถูกทุกคนรัฐบาลก็เจ๊งสิแม่

น่ะไม่เป็นไรให้ประชาชนรวยบ้าง
มีวิธีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นแบบชั่วโมงทำกินนิดนึงนะคะ
เขาทำเงินได้แบบว่าสะพัดเร็ววันละแสน
ทำอาชีพอะไรกันเป็นชาวประมงนี่แหละค่ะ

ที่หมู่เก้านะคะบ้านปากคลองจังหวัดตรัง
ชาวประมงชายฝั่งนี้เขามีการแล่นเรือออกไปกลางทะเลค่ะ
เพื่อที่จะเก็บแมงกระพุนหัวโล้น

ที่เขาลอยอยู่เหนือน้ำกลางทะเลนับแสนตัวเลยล่ะค่ะ
ก่อนจะนำกลับมายังชายฝั่งซึ่งมีพ่อค้าเนี่ย
รับซื้ออยู่ในพื้นที่ประมาณสามเจ้า สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวประมงเนี่ย
ต่อลำวันละ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งพ่อค้าที่รับซื้อก็สามารถสร้างรายได้ได้แบบว่าเป็นหลักแสนเลย

ก็ทำเงินให้เขาแพร่สะพัดในชุมชน

จากการสอบถามนายเกษมบุญญาอายุห้าสิบสองปี

ต้องขอแสดงความดีใจกับชาวประมงพื้นบ้าน

จากการประกอบอาชีพทั่วไป
เป็นการประกอบอาชีพจับแมงกระพุน
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมจากฝั่งตะวันตก
ในหนึ่งปีเนี่ยจะเข้ามาชายฝั่งหนึ่งครั้ง

สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะ
ในทางการวิจัยเป็นอาหารที่สามารถกระตุ้นเลือดลม
และสามารถสร้างภูมิต้านทาน
ซึ่งเราจะนำส่งให้ตลาดทั่วทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ส่วนรายได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเรือค่ะ
อย่างน้อยอยู่ที่วันละ หนึ่งพัน บาท

ก็จะอยู่ที่ สี่พันถึงห้าพัน บาท
จนถึงหลักหมื่นบาทต่อลำเลยทีเดียว
หากกลางตลาดเนี่ยนะคะเปิดกว้างราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก
แต่ถ้าตลาดปิดช่วงนี้ราคาก็จะต่ำลง
ทางด้านนายทวีศรีใหม่พัทธลุง
อายุห้าสิบสี่ปีก็เป็นชาวประมงพื้นบ้านเหมือนกัน
กล่าวบอกว่าปกติตนทำอาชีพประมงอยู่แล้ว
สำหรับแมงกระพุนนั้นเป็นรายได้เสริมค่ะ

แต่ตอนนี้เนี่ยราคาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะตลาดในช่วงโควิดค่อนข้างปิด
ซึ่งทางแมงกระพุนเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นทุกวันด้วย

ช่วงไหนลมดีน้ำขึ้นดีมันก็จะมามาก

ดังนั้นก็ต้องอยู่ที่แต่ละวันด้วย
สำหรับรายได้ก็ตกอยู่ที่หลักพันนะคะ

แต่หากลำไหนต้องแบ่งกับลูกน้องด้วย
ก็จะตกวันละ๕๐๐๖๐๐บาทต่อคน

แต่ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของลำเรือที่เราบอก

เพราะว่าต้องเฉลี่ยให้กับเรือลำอื่นด้วย

ทะเลแม่กลัวโควิดกันแล้วใครสั่งอะแม่

ไม่ใช่หมายความว่าสมมุติเขาจับมาแล้วก็
เดี๋ยวนี้ร้านอาหารก็ปิดถูกไหม?

รอบนี้รอบแรกเนี่ยพวกแกรปพวกอะไรคึกคักกันมากเลยนะ
รอบสามเนี่ยไม่คึกแล้ว ไม่คึกแล้ว

แล้วสุดท้ายเราเห็นเพื่อนขายแล้วก็อุดหนุนใช่ไหม
สมมุติเพื่อนขายมะม่วงกวนอย่างนี้
แล้วก็ไปอุดหนุนเพื่อนเออช่วยโควิด ช่วยกันเอง

มันก็กินมันก็มีหมดฤดูการไหมอะ
สุดท้ายก็มีแต่คนขายแต่ไม่มีคนซื้ออะ

คนที่ยังขายอะน่าจะแบบ

พี่แวะไปซื้อเอ่ออะไรนะโรตีสายไหมอะ

คือไอ้ตัวสายไหมเนี่ยมันจะเป็นน้ำตามัน
มันเหนียวแล้วอะแล้วแป้งก็เก่า

หลายเจ้าที่บอกว่าเขาเองบางที

บางทีเก็บไว้นานแล้วลูกค้าไม่มี
กลายเป็นว่าของที่มีอยู่ก็เสียอีกอะไรอย่างนี้

คือเขาจะต้องปิดตลาดใช่ไหม

เขาก็จะมีพวกคนยกของยกผักยกอะไร

อืมปิดกันหมดเลย
เหมือนข่าวนี้ที่ที่อ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ

คนซื้อก็ไม่รู้ว่าให้น้อยไปหรือเปล่า

อืมเหมือนกับเราเข้าใจนะว่า
ของมันอาจจะเสียแล้วไม่รู้ทำยังไง

ได้โพสต์ข้อความที่ได้รับจากลูกค้ารายหนึ่งนะคะ

โทรสั่งยำมารับประทานที่บ้านนะคะ
โดยลูกค้าก็สั่งยำมาจำนวนสิบสองถุง
ราคา สามร้อย บาทก็ตกถุงละประมาณ ยี่สิบห้า บาท

นี่มันยำนะไม่ใช่น้ำจิ้ม

หลังจากเรื่องดังกล่าวเนี่ยถูกแชร์ออกไปนะคะ
บางส่วนมองว่าปริมาณอาหารแค่นี้ที่เห็นเนี่ย
มันน้อยมากนะคือมันน้อยมากอะ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือว่าไปอย่างนั้นเราเราชินกับการว่าเออทำเล็กใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจากภาพที่เห็นเนี่ยคือไม่รู้เลยว่าเนี่ยมันคือยำอะไรนะคะ
เพราะว่ามองเนี่ยเห็นแค่น้ำยำกับผักเครื่องเคียงเท่านั้น นะคะ
ขณะที่บางส่วนมองว่าเอออาหารประเภทนี้นะคะ
ปกติร้านยำถ้าราคาประมาณยี่สิบบาทเนี่ย ก็จะได้แบบนี้แหละ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใส่พวกเอ่อซีฟู้ดเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะยิ่งได้น้อย
แบบที่เห็นนี่แหละค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะ
โดยจะกินได้ประมาณสองคำเท่านั้นเองนะต่อหนึ่งถุง
ยำทิพย์ อืมเมื่อกี้พูดเรื่องแมงกระพุนคุณผู้ชมค่ะต้อง
ดูแมงกะพรุนที่ทานได้นะไม่ใช่อยู่ดีอันตรายนะบางอันบางอันบางสายพันธุ์มันเป็นอันตรายจับไม่ได้นะคะดังนั้นต้องดูดีๆนะไม่ใช่แบบโอ้พอบอกไปแบบ
แมงกระพุนกินได้ปุ๊บทุกคนไปแห่ไปจับกันไม่ใช่ทุกที่
มันงากัน อันนั้นถ้าอยู่ในโต๊ะจีนอาหารจีน เออใช่ไหม
แมงกระพุนเมื่อกี้แหละ ใช่กินได้ แต่เมื่อกี้เนี่ยแมงกระพุนหัวโล้นนะคะ
มันจะเป็นแบบแผง ต้องเตือนก่อนต้องเตือนก่อน ไม่ได้มีมีสายหลายพันค่ะที่มันเป็นพิษ แมงกะพรุนไฟกินไม่ได้ถูกต้องไหม
แต่ไอ้สายมันอะสายมันอะระยางอย่างเงี้ย
คือสายมันอ่อนเลยนะมันไปทั่วนะเขาบอก
เหมือนเข็ม สุดพลัง นิดนึงได้ไหม

เขาสอบติดหมอ ค่ะอ๋อที่เด็กยากจนใช่ไหมครับ

ก็ส่งกำลังใจชื่อน้องน้องโวลต์ใช่ไหมฮะ

ยังไงเมื่อน้องสอบติดหมอเนี่ย
ก็จะส่งน้องเนี่ยเรียน ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ถูกใช่ณวันนี้นะฮะนางสาวนัทวดีเหล่าบุภาอายุสิบแปดปีเนี่ย
เป็นนักเรียนของโรงเรียนกาลสินพิทยาศัพท์จังหวัดกาลสินเนี่ย

สอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ประจำปีสองพันห้าร้อยสิบสี่รุ่นที่สิบหกเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นแต่ครอบครัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะยากจน
อาชีพก็คือปลูกพืชผักสวนครัวขายผักชีอะไรอย่างนี้นะฮะ

วันนี้ดีใจด้วยว่าน้องได้เงินไปแล้วทั้งหมด
สองล้านเจ็ด สองล้านเจ็ด โอ้ยสาธุ
ซึ่งตัวน้องเขาเองเขาก็ออกมาขอบคุณนะฮะว่า
ไม่อยากจะเชื่อขนาดเศรษฐกิจอย่างนี้
เอาจริงตัวเองก็อยากชอบเรียนหนังสือแต่ฐานะที่บ้านเนี่ยไม่เอื้ออำนวย
ยอดทะลุสองล้านเจ็ดไปแล้วไม่คิดว่ามันจะมากมายขนาดนี้

แล้วน้องเขาก็บอกว่าเขาจะสัญญาว่าจะเรียนให้ดีที่สุด
จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์จบหมอออกมาแล้ว

สรุปน้องได้เรียนต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้เนาะ

ดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงหน้าอัปเดตอาการคุณพลอยเชอร์มานกันสักนิดหนึ่ง

อืมสักครู่ค่ะ
ที่เรื่องของคุณพลอยเชอร์มานกันสักนิดนึงนะคะ
หลังจากที่คุณพลอยเชอร์มานเขาออกมาประกาศว่าติดโควิด๑๙
พร้อมกับมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนะคะ
ก็พบว่าเดินทางไปเที่ยวในหลายแห่งเลย
งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยออกมาวิภาควิจารณ์กันแบบ

พลอยเชอร์มานนี่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ติดอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียว อื
ล่าสุดนายธีรพงศ์ช่วยชูค่ะนายอำเภอของเกาะสมุยเองเนี่ย
ก็เป็นในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอกเกาะสมุย

ลงพื้นที่ปฏิบัติการแผนค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกค่ะ
ทำสวอปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนแรงงานชาวต่างชาติ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ
ทางด้านนายธีรพงศ์มีการเปิดเผยค่ะ
เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีการพบเชื้อของแรงงานชาวเมียนมา
ได้ปฏิบัติการแผนค้นหาเชิงลุกด้วยนะคะ

แล้วก็มาประเมินสถานการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่นี้ ปลอดภัยแล้วหรือไม่นะคะ
แล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ส่วนเคสของคุณพลอยเชอร์มานเองในทีมสอบสวนโรค
มีการลงพื้นที่ไปด้วยในส่วนของทั้งโรงแรม
ที่คุณพลอยไปพักนะคะแล้วก็สนามบิน
ก็มีการแจ้งให้มีผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
หรือว่าสัมผัสกับตัวคุณพลอยมารับการตรวจหาเชื้อแล้ว
นอกจากนี้เนี่ยทางทีมสอบสวนโรคของเกาะสมุยแล้วก็เกาะพงันด้วยนะคะ
ได้ร่วมกันหาสาเหตุว่าคุณพลอยเนี่ยไปติดเชื้อมาจากตรงไหน

ผู้ที่มาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง
จะต้องกักตัวอยู่ในโรงแรมเท่านั้น
หรือว่าพื้นที่ที่กำหนดเอาไว้เท่านั้นนะคะ
ส่วนพื้นที่ของเกาะพงันที่ดาราสาวไปเนี่ย
ก็อยู่ระหว่างการทำงานของทีมสอบสวนโรคเช่นกัน

คือก่อนหน้านี้ช่วงวันที่๒วันที่๓

ทีนี้เนี่ยพอเธอกลับมาเนี่ยเธอก็ชัดเจนเลยว่าเธอเนี่ยกักตัว
มีการตรวจโควิดครั้งแรกไม่พบเชื้อ

เห็นไหมคะผลเป็นลบไม่พบเชื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วพอหลังจากตรวจโควิดครั้งที่สามวันที่ยี่สิบ
ทราบผลวันที่ยี่สิบห้าว่าไม่พบเชื้อ

คือจริงต้องเดี๋ยวบางคุณผู้ชมบางคนอาจจะงง

ตรวจโควิดมาครั้งที่สี่ถึงจะมาเจอเชื้อเหรอ

ดังนั้นเนี่ยรอบนั้นเขากักตัวของเขาแล้ว
แล้วก็ผลตรวจออกมาจนครบสิบสี่วันเขาไม่พบเชื้อ
เขาก็เลยมีการเดินทางไปต่อที่สมุย

หลังจากนั้นก็คือจะมีการไปที่นู่นที่นี่
มีเดินทางไปเกาะพงันวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบ
ก็กลับมาอย่างนี้อยู่ที่โรงแรม
กลับมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะก็คือวันที่แปดเดินทางกลับกรุงเทพมา
ก็คือขึ้นเรือกลับจากเกาะพงันมาลงที่สมุยแล้วก็กลับกรุงเทพ
เสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่เก้าแกกลับมา
คือกลับมาวันที่แปดเนี่ยไปตรวจเชื้อเลยที่คุณพลอยเขาเขียนไทม์ไลน์มา
วันที่เก้าทราบผลว่าผลเป็นบวกติดโควิด
เพราะจริงเลยแกจะเริ่มไปทำงานแล้ว
ก็เลยมีการไปตรวจหาเชื้อปรากฏว่ามาพบเชื้อว่าตัวเองติดโควิดนั่นเอง
ก็เลยมีหลายกรณีเป็นดราม่ากันไปนะคะ

เราเอาง่ายเราจะไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เถอะ
ต้องดูด้วย มันเริ่มกักตัวแล้วนะ
อยากจะไปบึงการเขาบอกโอ้ไม่ได้คือตั้งแต่เนี่ยทาง

แล้วจะต้องมีการกักตัวด้วยอะไรอย่างนี้

ของคุณพลอยเขาไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่า
ซึ่งประกาศนี้มีการปรับปรุงข้อมูลคือวันที่สามพฤษภาอะไรอย่างนี้

เขาไปตั้งแต่ปลายเมษาเลยอะ
นานเนอะ ไปอยู่นานมากไปอยู่ที่นู่นนาน
มากมีเพื่อนไง มันก็ มันก็อะอยู่ที่อยู่กรุงเทพมันก็เสี่ยงไงแม่ถูกไหมถ้าเกิด
เหมือนมันโล่งอะเนาะ เนี่ยของที่สุราชลงวันที่เท่าไหร่นะคะ
เมษายนนี่ไงสิบแปดจังหวัดจากพื้นที่เสี่ยงอืมนะคะ แต่เขารู้สึก เขาก็ให้นี่ไง ว่ามันจะต้องรายงานตัว
ใช่ ตอนนี้เวลาเข้าบางจังหวัด ถูกต้องไหมล่ะ หรือสมมติถ้าเกิดเข้าเข้าไปที่นั่นก็ต้องไปกักตัวยาวไปเลย นี่ไงสิบสี่วันเขาบอก ใช่
ก่อนที่จะออกไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรในนั้นได้

คุณพลอยเขาไปวันที่ยี่สิบห้านั่นแหละ
เขาก็บอกเลยไงผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพของเราเนี่ยถือเป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงเลยแหละ
ยงสิคนนี้ ถูกต้องไหมล่ะตอนนี้ของเราอะนะ
เดินทางไปไหนดูกันดีนะฮะว่าแต่ละจังหวัดเขาให้กักตัวกันเท่าไหร่
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันอีก
เราไปที่กุ้งพลอยตอนแรกฉันโอ้ฉันไม่อยู่มาสองสามอาทิตย์ อยู่ทุกวัน
กุ้งพลอยไข่วะกุ้งพลอย
อ๋อติ๊กบิ๊กบาเทอร์อดีตเมียสอนราม

ดราม่าแบบเต็มเหนียวจริง

สอนรามก็ออกมาเสี้ยเหมือนกันเยอะพอสมควร

เป็นกรณีปมดราม่านะฮะแชท
แฉ ต่อมาเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจง

เขาทำไมมันเริ่มจากที่คุณไปบอกว่า พัฒนาลูกคุณพัฒนาการลูกคุณมันไม่ดี
ถูกต้องไหมลูกจะต้องมีม่งมีแม่อะไรอย่างนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว
มีการไลค์แฉไปไลค์แฉมามีการโต้ตอบกันในไอจีโต้ตอบไปโต้ตอบมา
สอนรามสัมภาษณ์ตรงนี้ตอบกลับมาค่ะไม่จบอืมสรุปเมื่อวานรู้สึกผู้หญิงจะออกมาขอโทษใช่
ใช่ไหมเขาก็ถามอ้าวหนูเป็นไรเมาอะไรหรือเปล่า เมาไปหาว่านางเมายา
นางก็ไปตรวจเลยว่านางไม่ได้มีผลไม่มียาเสพติด นะ ทุกอย่างนางก็ไปตรวจมาให้ดูว่า
นางก็ไม่ได้บางคนบอกอ้าว เมาหรือเปล่า นางก็ไปตรวจว่า
หนูหนูไปตรวจมาแล้วค่ะหนูไม่ได้เมานะคะอะไรอย่างนี้นะครับ

ล่าสุดแฟนคลับสอนรามเทพิทักษ์นะฮะ

พร้อมกับข้อความว่าต้องขออนุญาตพูดผ่านทางนี้นะคะ
หลังจากที่ได้เห็นข้อความจากเพจและสื่อต่าง
เราเราขอชี้แจงเพื่อปกป้องตัวเองตามประเด็นดังนี้นางว่าอย่างนี้
ข้อแรกเรื่องที่จะดำเนินคดีจะฟ้องร้องเรื่องอะไร
เราจะได้ทราบคนที่เสียหายคือนางนางบอกนะฮะ
ข้อสองเรื่องที่บอกว่าได้ขอเลขบัญชีมาเนี่ย
แล้วทางเราไม่ให้เลขบัญชีอันนี้ไม่เป็นความจริง
ดูได้จากภาพคือการสนทนาครั้งสุดท้ายเนี่ย
ที่ได้ขอเลขบัญชีแล้วให้ไปแล้วนะนางก็บอกนางก็ให้ไปแล้วนี่
ข้อสามที่บอกว่าทำไมไม่ติดต่อมาหา
เพราะว่าไม่ได้บล็อกอะไรอันนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
เคยมีการลบไลน์และบล็อกไอจีของเราจริง
ไม่ได้ออกมาเพื่อให้เป็นประเด็นอะไรนะคะ
แต่เราถูกกล่าวหาเลยขอชี้แจงว่า
สิ่งที่พูดทั้งหมดคือความจริง
เราพูดด้วยความสัดจริงทุกอย่างตรวจสอบได้
นางว่านะ
อันนี้เคสกุ้งพลอยนะวันนั้นสัปดาห์ที่แล้ว
พี่หนุ่มเล่นประเด็นคุณพอสกับคุณพิมดาว
แล้วก็หายไปนะวันนี้คุณไม่ได้มาเล่าอะไรให้ฟังต่อ

เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ ค่ะ

คือก่อนหน้านี้มีโอกาสได้เล่าให้พี่มดดำฟังอยู่

อืมตอนนี้เป็นหน้าเราอยู่ตรงเนี้ย

ไม่แอปไม่รู้อย่าเพิ่งเคยเห็นอย่าเพิ่งเห็นในรายการ
เราไม่ต้องใส่เพราะว่าเขาใส่ให้เราแล้ว

แต่สวย ไปดูคุณน้องอแมนด้าสักนิดนึงค่ะ
เพื่อจะมีการประกวดในอีกไม่กี่วันที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ
ช่วงนี้ก็จริงกำลังอยู่ในช่วงของการเก็บตัว
ก็เขาบอกว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมาก

เมนต์นี้เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำ
มาถึงที่นี่แล้วก็พร้อมทำเต็มที่ค่ะ

สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดในชีวิต
นี่ลองดูภาพตอนนี้ก็เป็นภาพที่เขาอยู่

สู้ค่ะคนไทยทุกคนเชียร์น้องอยู่แล้ว

ขอบคุณอาหารมากมายที่ส่งไปให้ที่บ้าน

ขอกลับมาทำรายการจะไม่ยอมกักตัวอีกแล้วฮะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ทักทาย

ไปแล้วครับสวัสดี พรุ่งนี้เจอกัน ฮะ สวัสดี ค่ะ ค่ะ